ตอนนี้กำลังล่าฆาตกรสุดโหดอยู่เลยครับคุณผู้ชมฮะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ตื่นเช้ามาก็จะไปตักน้ำจากในโอ่งเฮ้ยตักมาทำไมมันดูแดงแปลก
ก็เลยชวนกันชวนคนแถวนั้นมาเปิดโอ่งดูเฮ้ย
เจอศพครับแล้วศพเนี่ยลักษณะคือโดนปาดคอหลอดลมแทบขาดฮะ โอ้โห
นี่แหละครับคือโอ่งน้ำอันนี้ที่ผู้หญิงเขาไปเปิดดูนี่แหละฮะ
เปิดเข้าไปเจอร่างของคุณชัยยุทธ์ผากาเกตอายุห้าสิบปี
ร่างของเขาเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ในโอ่งน้ำโอ่งน้ำในความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ
ตั้งอยู่ข้างบ้านแล้วน้ำก็เต็มโอ่งเลยนะคุณผู้ชมนี่ทางซ้ายนี่เราให้ดูลักษณะของโอ่งครับ
ส่วนสภาพศพของคุณชายุทธคือที่ต้นคอมีรอยเหมือนจะโดนของมีคมปาดเป็นแผลยาวสิบเซนติเมตร
ลึกประมาณห้าเซนตัดหลอดลมจนขาดเลยครับ ห่างไปประมาณร้อยเมตรเนี่ยที่หน้าบ้านก็ไปเจอมีดอิโต้แล้วก็มีดทำครัวสองเล่มเปื้อนเลือดอยู่ด้วยครับวางอยู่บนเตียงเลยนะนี่ฮะ มีดเล่มนี้เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลหนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จที่ร้อยเอ็ดครับ คนที่พบศพเนี่ยก็คือคุณลัดดาพรสมศิลาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
แล้วเธอก็เป็นญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะ คุณระดาพรเล่าแบบนี้ว่าตอนตีห้าครึ่งเมื่อวานนี้เช้ามืดเลย
เธอก็ตื่นขึ้นมาจะนึ่งข้าวเลยมาเปิดโอ่งน้ำดูจะเอาน้ำในโอ่งที่ตั้งอยู่ข้างบ้าน
แต่ตักมาเฮ้ยน้ำสีแดงจางผิดปกติก็เรียกญาติมาช่วยกันดู
ลองเอาไม้เขี่ยดูเฮ้ยเขี่ยไปโดนศพใครก็ไม่รู้ครับก็คือศพผู้เสียชีวิตคุณชัยยุทธนี่แหละ
ช่วยกันทุบโอ่งเอาน้ำออกมาแล้วก็เอาร่างของผู้ตายออกมาด้วยครับ
ส่วนแม่ของผู้ตายชื่อว่านางค้ำ นางค้ำเนี่ยบอกตอนกลางคืนเนี่ยก็ไปนอนถือศีลอยู่ที่วัด
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาครับแล้วตีหนึ่งเมื่อวานนี้ตื่นขึ้นมาเตรียมจะจัดข้าวจัดของ
หุงอาหารทำบุญวันเข้าพรรษาแม่ค้ำก็ได้ยินเสียงคล้ายกับลูกชาย
ได้ยินเหมือนเสียงลูกชายร้องเรียกว่าแม่แม่แม่แม่ค้ำก็เลยมองหาเอ๊ะลูกอยู่ไหน
ลูกอยู่ไหนก็หาลูกไม่เจอครับเลยกล่าวว่าอะเดี๋ยวไปทำภารกิจที่วัดก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวทำเสร็จจะรีบกลับเข้ามาที่บ้าน พอหกโมงเช้าครับ
หลานสาวคนที่พบศพเนี่ยขี่รถมาบอกว่า ไม่ค้ำไม่ค้ำ
ลูกแม่โดนปาดคอเสียชีวิตไปแล้วแม่ก็สงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิตว่า
แปลกนะทำไมมีดเนี่ยมาอยู่หน้าบ้านของตน
แต่ศพที่พบไปอยู่ในโอ่งแถวบ้านของญาติ
ก็เลยอยากให้ตำรวจหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของลูกชายแม่ครับ
แม่ก็คิดจังสิแล้วว่าแม่ไม่คือที่ผิดกันขึ้นมาปุ๊บปั๊บ
ตรงไหนแม่บ่ฮู้ตรงนี้ตรงนี้บ่ฮู้บ่ฮู้สาเหตุ บ่ฮู้ว่าลูกเป็นอิหยังแม่ก็มี
ก็คิดว่าโอ้สัตว์ตั้งแต่ก่อนเราไปสั่งกรรมสั่งอีอย่างเนาะก็มันเป็นกงกรรม
เกี่ยวกันก็คือตายไปก็คือจบกันไปก็จะสามี
นอิหยังมาของกันอีกเด้อลูกเอ้ยไปก็ไปสู้ที่ดีก็บอก
นี่แหละครับแม่ค้ำก็บอกว่า
ชาติที่แล้วเนี่ยลูกไปสร้างเวร

จบไปกันนะอย่ามีเวรต่อกรรมอะไรกัน
อีกเลยนะฮะส่วนความคืบหน้าทางคดีครับ
ทางพลตำรวจตรีไพโรธมังคลาผู้บังคับการ

ไปที่การฆาตกรรมก็เพราะว่าลักษณะการเสียชีวิตของผู้ตายเนี่ย

มีการเรียกผู้ต้องสงสัยที่เคยตั้งวงดื่มเหล้ากับผู้ตายมาประมาณ สี่ห้า คน
แต่ทุกคนยังให้การปฏิเสธอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ทำการลงพื้นที่เก็บหลักฐานไว้แล้ว

คาดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวจะจับคนร้ายได้แน่นอนครับ

น่าจะมาจากการทะเลาะกันหรือไม่ก็เป็นผลมาจากยาเสพติด
แต่เรื่องประเด็นการฆ่าตัวตายเนี่ยตำรวจยังไม่ตัดทิ้งนะคุณผู้ชมฮะ
คดีนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างหาหลักฐานเพื่อจะคลี่คลายคดีครับ
เพราะว่ามุ่งปมไปที่การเสียชีวิตที่การฆาตกรรมนั่นเอง
เนื่องจากว่าศพผู้ตายอยู่ในโอ่งน้ำบ้านป้า
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านผู้ตาย
ห่างกันไปแค่ร้อยเมตรเองก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะ
ถ้าหากบอกว่ามันเป็นการฆ่าตัวตายเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงเหรอ
กับการที่ผู้ตายปาดคอตนเองจนถึงขั้นหลอดลมขาดเลย
แล้ววิ่งมากระโดดลงอ่างน้ำอันนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้

รอยเลือดรอยเท้าหรือรอยรองเท้า

แล้วทำไมรอยเลือดไม่มีสักหยดเลย

มีแค่กองเลือดหน้าบ้านของผู้ตาย

บริเวณผ้าใบบังแดดหยดเป็นทางยาวไปข้างบ้านก็แค่นั้นเลยครับ ครับ